คุณผู้ชมครับไปติดตามบทสรุปของปฏิบัติการภารกิจ
ในการตามหาชาวบ้านสี่คนแล้วก็สุนัขสามตัวครับ
ที่เข้าไปหาของป่าแล้วก็พลัดหลงหายไปหลายวัน

ในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจังหวัดพิสุนโลก
สุดท้ายก็เป็นข่าวดีครับที่สามารถค้นหาจนเจอ
แล้วก็นำออกจากป่าได้อย่างปลอดภัยทุกคน

ไปช่วยกันลำเลียงผู้สูญหายทั้งสี่คน
และสุนัขอีกสามตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ทุกคนได้รับการตรวจร่างกายให้น้ำเกลือ
และเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายด้วยการห่มแผ่นพลอย

นำเสบียงมาให้ทั้งสี่คนและสุนัขอีกสามตัว

เพื่อทำลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว
โดยจุดที่พบทั้งสี่คนคือป่าคุ้มโป่ง

ห่างจากกองอำนวยการโรงเรียนบ้านป่ามะกรูด
ประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตร

ประกอบด้วยเด็กชายปัญญาน้อยอินอายุ

นายวิโรธชัยชนะอายุ สี่สิบห้า ปี
นางแดงชัยชนะอายุสี่สิบห้าปี

และสุนัขอีกสามตัวชื่อเจ้ามอมดำ

ระหว่างที่นั่งเฮลิคอปเตอร์มายังลานจอด

ทหารได้มีการสอบถามการใช้ชีวิต

นอกจากลูกมาไฟสิ่งที่พวกเขาใช้กินประทังชีวิต

และไปจับอึงอ่างมาย่างกินเป็นอาหาร
นางแดงนั่งอบกอดสุนัขของเธอมาตลอดทาง
น้ำตาไหลด้วยความดีใจที่จะได้กลับบ้าน
หลังหลงอยู่ในป่ามานานหกวัน

เสียงปรบมือและเสียงหัวร้องแสดงความดีใจของชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ประกาศยินดีต้อนรับกลับบ้าน
คนในครอบครัวต่างวิ่งเข้าไปสวมกอดกัน
และร้องไห้ด้วยความดีใจ
ขณะที่สามีของนางแดงนายวิโรธชัยชนะบอกว่า
ไม่เข้าใจว่าอะไรที่ทำให้หลงป่า
เพราะเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่เคยเดิน

เกิดฝันว่ามีชายร่างใหญ่กำยำมาบอกว่า
อยู่ตรงนี้ไม่มีใครมาเจอให้เดินต่อไปข้างหน้า
มาเขาก็เอกใจว่าทำไมชายร่างใหญ่ในฝัน
มาบอกว่าให้เดินต่อไปข้างหน้า
สุดท้ายก็เดินต่อไปออกจากพื้นที่ตรงนั้น
และตัดสินใจบนบานสารกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
และพระธาตุศรีสองรักจังหวัดเลยเป็นครั้งที่สอง
ว่าขอให้ช่วยออกจากป่าแห่งนี้ให้ได้

คือเดินพยายามเดินเดินไปเสร็จปุ๊บก็
มันก็หลุดวูบหายออกไปจากบริเวณที่เราจะกลับ
ปกติไปกับแฟนแฟนก็บอกว่าเราไปเช้าบ่ายเราก็กลับได้
แต่ในเวลานั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้น

ไฟมันก็เป็นป่าดงใหญ่เป็นป่าไผ่ฮึบอะไรไปเรื่อยนะครับ
มีทางช้างทางอะไรไปเรื่อย
คนเดินบ้างไม่เดินบ้างพอโล่งเสร็จตันตันโล่งอยู่นะครับ
ก็คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ให้ออกได้
คือกลางวันก็เดินเดินเดินเดินไป
เย็นมาก็หาแหล่งน้ำพักกันแล้วก็ไฟนอน
ด้วยความที่ว่ายังไงผมก็ตายไม่ได้
ยังไงต้องออกให้ได้แต่ก็ออกไม่ได้จริง
แฟนเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
เขาก็บ่นว่าขอบนหัวหมูหัวนึง แล้วก็เหล้าขวดนึงข้าวกระติบนึง
ครับ แล้วก็ผมก็ได้แต่ผมก็นึกในใจว่าองค์ห้าสี่สองลักษณ์
คนผู้ใหญ่ให้การสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมถือท่านศักดิ์สิทธิ์ว่า
ถ้าผมออกไปได้ผมจะถวายต้นพึ่งให้สิบต้น
ทันทีที่ทั้งสี่คนถูกลำเลียงมาถึง

เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายเข้าห้องฉุกเฉินทันที

และตลอดทางต้องให้น้ำเกลือมาด้วย

จากการประเมินอาการทั้งสี่คนมีอาการปกติ
แต่อาจจะมีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรง
จากการขาดอาหารน้ำและเกลือแร่

ทางทีมแพทย์ได้ทำการตรวจเลือดจากห้องปฏิบัติการอีกครั้ง

หรือเกลือแร่ในร่างกายว่าอยู่ในระดับใด
น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจึงจะทราบผล
ระหว่างนี้จะให้คนไข้ทั้งสี่คน
นอนพักที่โรงพยาบาลก่อนหนึ่งคืน
เพื่อติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน